ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ที่บ้านหมากแข้งตำบลกกสะทอน
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ในครั้งนั้นได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้าย
คอมมิวนิสต์ปิดล้อม จนทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะออกมา
ทำมาหากินกันได้นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ทรงห่วงใยประสบกนิกรค่ะ เดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงอันตราย
เพื่อไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ขณะที่ฮอพระองค์เสด็จมานะครับ
พอมาบินนิ่งอยู่กลางอากาศพระองค์ก็เสด็จ
กระโดด ลงเลยนะครับกระโดดลงนะครับ
พระมาลานี่ปลิวเลยนะครับ
ปลิวออกจากพระเศียรเลยแล้วก็พระองค์ก็ วิ่งเข้าหลบ
แล้วก็เพื่ออะไรไปคุ้มครองฮออีกที่หนึ่ง
ก่อนที่จะหลบเข้าที่กำบังนะครับ
พระองค์ไม่ได้ ไม่ได้ห่วงพระองค์เองเลยนะครับ
ก็ไปคุ้มกันฮอลำอื่นก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็พอเครื่องบินลงหมดทหารลงหมด
แล้วพระองค์ถึง หลบเข้าที่กำบัง

ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหมากแข้ง
ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมฐานปฏิบัติการของตำรวจ
ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชน
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
เหตุการณ์ครั้งนั้นหมู่บ้านหมากแข้ง
ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปิดล้อม

โดยกลุ่มคอมมิวนิสต์ได้ซุ่มยิงตำรวจ

และยิงเฮลิคอปเตอร์ตกใส่หลังคาบ้านเรือนประชาชน

ช่วงเวลานั้นพระองค์อยู่ในระหว่างเสด็จพระราชดำเนิน

ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
เสด็จพระราชดำเนินมายังฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งทันที
ในช่วงนั้นชาวบ้านมาแข้งไม่มีใครทราบว่าพระองค์

เฮลิคอปเตอร์ที่บินมายังฐานปฏิบัติการมีสีแปลกๆ
และทหารที่กระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์

มารอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
แต่พระองค์มีรับสั่งให้รีบกลับเข้าบ้าน

เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย
พระองค์ก็เสด็จกลับมาที่ฐานปฏิบัติการบ้านหมาแข้งตรงนี้นะครับ
ก็มาก็จนเวลาค่ำแล้วนะครับ
พระองค์ก็เลยไม่กลับนะครับไม่กลับ
ก็เลยประทับแรมที่ตรงนี้นะครับในคืนวันที่ห้านั้นนะครับ
ทั้งที่ พระเสโทหรือเหงื่อพระองค์นะครับ
เปียกโชก ชุดที่พระองค์นำมานะครับ
ก็มา เสวยข้าวตามภาษาที่ที่ตรงนี้นะเสวยพระกยาหารนะครับ
แบบข้าวจี่ทาปลาร้าหรือว่าอาหารที่ทางฐานปฏิบัติการมีไว้
เพราะไม่ได้เตรียมเลยเพราะไม่ทราบล่วงหน้านะครับ

พระองค์ทรงถ่ายทอดวิชาด้านการทหารที่ทรงศึกษามาจากต่างประเทศ
ให้แก่ตำรวจทหารในพื้นที่เพื่อนำไปปฏิบัติ
ก่อนที่ช่วงเช้าตรู่ทรงนำกำลังทหารเดินลาดตระเวน
เพื่อหาจุดที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซุ่มโจมตีจนพบ
พร้อมกับพระราชทานแนวทางและวิธีการวางกำลังโดยรอบฐาน
จากนั้นได้มีพระราชกระแสกับชาวบ้านว่า
เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมอีกครั้ง
มาอีกไม่กี่วันพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาอย่างบ้านหมากแข้ง
ตามที่เคยมีพระราชดำรัสไว้
ด้วยทรงห่วงใยประสบกนิกร พร้อมทรงนำอุปกรณ์การศึกษา
มาพระราชทานแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่บ้านหมากแข้งอีกด้วย
สร้างความปราบปลื้มแก่ชาวบ้านหมากแข้งอย่างหาที่สุดไม่ได้